คลิปวิดีโอการยิงขีปนาวุธนำวิถีจากเรือดำน้ำที่ทางการเกาหลีเหนือได้เผยแพร่ออกมาเพียง สอง วัน
ภายหลังจากที่ประกาศว่าประสบความสำเร็จในการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ครั้งที่ สี่ ของประเทศเมื่อสัปดาห์ก่อนเป็นของปลอมนะครับ
โดยจากการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าทางการเกาหลีเหนือมีการตัดต่อวีดีโอเพื่อปิดบังความจริง
จะเห็นได้จากการที่มีการใช้มุมกล้องแตกต่างกันเพื่อต้องการให้เห็นว่าการยิงขีปนาวุธครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องติดต่อกัน
อาจจะได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นตั้งแต่การยิงมิสไซล์ใต้น้ำ
ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้นะครับสถานีโทรทัศน์ของทางการเกาหลีเหนือรายงานว่า
การยิงขี่ปนาวุธจากเรือดำน้ำครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา
แต่ว่าแตกต่างกับการทดสอบยิงขีปนาวุธใต้น้ำก่อนหน้านี้
ซึ่งมีขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน
ตรงที่การทดสอบครั้งแรกไม่ได้รับการเผยแพร่ผ่านสื่อแต่อย่างใด